มาดูการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องน้ำหวานกันหน่อยนะคะ
ตอนเมื่อวานเรารายงานข่าวไปคือครอบครัวของน้องน้ำหวาน
ตอนนี้ได้มีการเดินทางไปที่มูลนิธิปวีนา
เพื่อที่จะไปร้องเรียนแล้วก็ให้ช่วยทำคดีนี้หน่อยเนี่ยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยรายงานข่าวว่าน้องน้ำหวานเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแต่คุณพ่อเนี่ยไปเจอกางเกงกับกางเกงใน
คือกางเกงในหายไปแต่กางเกงของน้องเนี่ย
เป็นกางเกงยีนขาสั้นใส่กลับด้าน
เห็นตอนที่จะอาบน้ำศพน้องก็เลยบอกว่า

ก็เลยไปร้องทางมูลนิธิแล้วก็สื่อ

ล่าสุดวันนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่อำเภอหนอง

ติดตามความคืบหน้าคดีนี้
เนื่องจากว่าสภาพศพอย่างที่เราบอกไปคือ

คุณพ่อไปสังเกตเห็นกางเกงของน้องเนี่ย
ใส่กลับด้านแล้วกางเกงในของน้องก็หายไป
ส่วนอายสาวธอมเป็นเพื่อนของน้ำหวาน

เล่าให้ผู้สื่อข่าวก็คือคุณพลอยสจีเนี่ยนะคะ

รู้จักกับนายเอ็มซึ่งตอนนี้นายเอ็มกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วนะ
นางสาวอายรู้จักกับเอ็มมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง
เอ็มเป็นคนดีไม่ค่อยพูด
มีลักษณะเป็นพี่ใหญ่คอยดูแลน้อง
ส่วนน้ำหวานรู้จักกันมาสักประมาณหนึ่งเดือน
ในฐานะทำงานที่ร้านคาราโอเกะที่เดียวกัน
ไม่ได้คิดจะจีบน้ำหวานตามที่มีการเป็นข่าวก่อนหน้านี้
ส่วนวันเกิดเหตุอายบอกว่าได้ชวนน้ำหวานมาสังสรรค์ด้วยกัน

เลยแนะนำให้รู้จักกับเอ็มแล้วก็เพื่อนอีกหนึ่งคน

จากนั้นก็ชวนกันไปต่อที่สถานบันเทิงร้านบาวแดง

คันแรกคือมีเอ็มมีอายมีน้ำหวานไปด้วยกัน
ส่วนน้ำฝนตามไปเจอที่ร้านภายหลัง

สาวธอมก็คืออายยอมรับว่าเมามาก
เมาเยอะค่ะก็เลยไม่ได้สนใจใครอีกเลย
ซึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่อยากจะคาดคิดนะคะ
ว่าใครจะทำร้ายใครรู้เพียงแต่ว่า
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุกเกษมรอง
บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพูบอกว่า
ขณะนี้มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบ
โดยมีการแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายแก่นายเอ็มเพิ่มเติมแล้ว
เนื่องจากเมื่อวานนี้ได้มีการนำตัวนายเอ็นมาเค้นสอบ

นายเอ็มยอมรับสารภาพว่าได้มีการร่วมหลับนอนกับน้องน้ำหวานจริง
ซึ่งจากการที่ตำรวจลงพื้นที่รวบรวมพยานหลักฐาน
ประกอบกับคำให้การของนายเอ็มก็มีน้ำหนัก
ก็เลยทำให้ตำรวจแจ้งข้อหานี้เพิ่มเติมไปด้วย
ก็คือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
เนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องของการสอบปากคำพยานแวดล้อม
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีการแจ้งข้อหาใครเพิ่มเติม
หรือพบผู้ร่วมขบวนการด้วย
ตอนนี้ต้องรอผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
จากการชนะสูตรศพน้ำหวานมาประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติมซะก่อน
เบื้องต้นได้เรียกนายเอ็มมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติม

เนื่องจากว่านายเอ็มซึ่งเป็นผู้ต้องหาในขณะนี้

และไม่ได้เข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
และตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องมีการเรียกตัวนายเอ็มมารายงานตัว
แล้วก็สอบเป็นระยะเนี่ยนะคะ